ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เป็นมลพิษในพื้นที่กรุงเทพยังเป็นปัญหาของคนกรุงอยู่นะครับ
วันนี้ทีมข่าวรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปสำรวจค่าฝุ่นละอองในพื้นที่ห้าแยกลาดพร้าว
พบว่าสูงกว่ามาตรฐานนะครับขณะที่ผู้คนในกรุงเทพต่างพากันสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่นละออง
ติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งจุดวิกฤตที่มีค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานในกรุงเทพมหานคร
และในวันนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ได้นำเครื่องตรวจวัดค่าฝุ่นละอองมาทำการตรวจวัด
โดยเจ้าเครื่องนี้ก็สามารถวัดค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ซึ่งเกินค่ามาตรฐานมา ยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
และจากการสังเกตของทีมข่าวนะครับก็พบว่าปัญหาค่าฝุ่นละอองที่พบนั้นก็มาจากการสร้างรถไฟฟ้าและก็สร้างคอนโดบริเวณโดยรอบครับ
จากปัญหาดังกล่าวทำให้ทุกวันนี้ผู้คนส่วนใหญ่ในเมืองหลวงที่ใช้ชีวิตบริเวณห้าแยกลาดพร้าวต้องพากันสวมใส่หน้ากากอนามัย
หลังฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานมาหลายสัปดาห์ติดต่อกัน จนเข้าขั้นเริ่มมีผลต่อสุขภาพ
นิชานาถแม่ค้าบริเวณดังกล่าวบอกว่า ทุกวันนี้ใช้ชีวิตลำบากมากขึ้น เพราะฝุ่นละอองที่ปะปนมากับอากาศ เริ่มส่งผลกระทบต่อร่างกาย รวมไปถึงการใช้ชีวิต
ไปทางไหนก็มีแต่ฝุ่นไปหมดอะ ปีนี้ถือว่าหนักหนักที่สุดหนักค่ะ มองไปทางไหนก็มันเหมือนมัน เรายังแปลกใจว่ามันใช่หน้าหนาวหรือว่ามันอะไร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
เดินทางก็ลำบากมาก แล้วคอยระวังอยู่เรื่อยนะฮะ บางทีก็กลับไปบ้านนี่
อย่างเมื่อวานนั้นผมขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยผมจะเวียนศีรษะเลย
ไปยืนอยู่รถไฟฟ้านาน หัวกลัวหัวจะทิ่มลงไปด้วยซ้ำไป
ผมอยู่สะพานใหม่นะ แล้วตอนนี้ที่สะพานใหม่มันมีเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยังมีอยู่เหมือนเหมือนกันนะ ก็ตอนวันนี้รู้สึกจะมากกว่า
ที่ที่ตากผ้าไว้อะค่ะแล้วนอนหายใจไม่ออกอะแบบมันเหมือนมันมัน
จะขาดใจตายเพราะว่าเหมือนบ้านมันสกปรกไปหมดนะคะ ทีนี้ อ่า
อยากอยากจะแนะนำให้หน่วยงานของรัฐนะคะช่วยหาต้นไม้มาปลูก
เพื่อดูดสารพิษก็คือต้นสนฉัด เข็มเชียงใหม่สีแดงมาปลูกล้อม
ต้นไม้เอาไว้ แล้วก็ต้นเดฟมาเกาะต้นไม้ไว้
ต้นเขาลือสีกล้วยไม้อันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวดูดดูดฟันพิษนะคะ
ไม่ไม่ปีที่แล้วยังไม่รุนแรงเท่ากับปีนี้เพราะว่าทุกคนมาสร้างบ้านพร้อมกับรถไฟฟ้า
ล้อมล้อมล้อมล้อมคนลาดพร้าวซอยหนึ่งไว้เลย เหมือนตกอยู่ในเหวนรกเลย
กระทั่งรถไฟฟ้ามาสร้างแล้วก็อุโมงตรงผนโยธินอีก
มันมลภาวะมันก็มาขึ้นมาหมด
ขณะที่ข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษในวันนี้
พบว่ามี สิบ เขตในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล
ที่ยังมีค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานอยู่

มีค่าฝุ่นละออง เก้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

มีฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐาน แปดสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
และลำดับที่สามคืออำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
มีค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐาน แปดสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ขณะที่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้กรุงเทพมหานคร
มีฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐาน

ควันดำสิ่งปลูกสร้าง
ทั้งการสร้างรถไฟฟ้าสายต่าง
อาคารสูงที่อยู่อาศัย
ที่เกิดขึ้นจำนวนมากตามความเจริญของเมืองหลวง
ส่งผลให้ขณะนี้ค่าดัชนีคุณภาพอากาศ
อยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ

มีคุณภาพอากาศแย่เป็นอันดับที่ เก้า ของโลก

ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งแก้ไข

กรุงเทพมหานครเมืองน่าอยู่ นิพนธ์ผิวเนียนถ่ายภาพ สมศักดิ์ศรีชุ่ม